คราวนี้นะคะเรามาดูเรื่องที่หลายคนชื่นชอบ

ขอพรจากไอ้ไข่นั่นเอง
หลายคนบอกว่ารู้จักกันดี
เคยขอพรได้โชคได้ลาบกันมามากมาย

เราก็เลยรวบรวมมาแล้วกัน

แล้วชาวบ้านไปแก้บนด้วยอะไรกันบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย

กระจายโชคไปทั่วประเทศค่ะ
จนชาวบ้านไปแก้บนกันอย่างคับข้าง
วันนี้เราจึงรวบรวมของแก้บนไอ้ไข่

และดังจนหยุดไม่อยู่
เริ่มกันที่ทอดผ้าป่าแก้บนไอ้ไข่
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ

เพราะที่ชาวบ้านมาทำพิธีนี้ก็เพราะว่า
ต่างเคยพากันมาขอพร
ขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่
หรือกุมารเทพจนสมหวังดังใจ
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกันอย่างมากมาย
โดยครั้งนี้ชาวดวงดีที่มาทำพิธีทอดผ้าป่านั้น
ก็ได้นำเงินถวายเพื่อสร้างสาราให้ไอ้ไข่
เพื่อเป็นการขอบคุณณที่แห่งนี้อีกด้วย
แม่แก้บนต่อบุญกันแบบนี้
ก็ต้องต่อด้วยการขอโชคที่ทำกันมาอย่างยาวนานค่ะ
นั่นก็คือการจุดประทัด
เพื่อดูเลขหางประทัดเตรียมลุ้นไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไปค่ะ

ต่อกันที่ลิเกชุดใหญ่แก้บนไอ้ไข่
เปิดวาร์ปกันต่อกับเคล็ดลับคนดวงเฮง
ไปต่อความแปลกกันที่วัดทุ่งขี้เสือตำบลชมพู
อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ที่นี่มีชาวบ้านเขารับโชคจากไอ้ไข่
แล้วจัดลิเกชุดใหญ่มาแก้บนจ้า
แก้บนด้วยการเล่นลิเกอย่างสวยงามแบบนี้

ถ้าไม่มีคุณพี่โสพินเทพปัญญา
ชาวบ้านอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ที่มาขอพรจากไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
ที่วัดทุ่งขี้เสือแห่งนี้
ซึ่งเป็นไอ้ไข่ที่อันเชิญมาจากอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยคุณพี่โสพินก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวเองและญาติพี่น้องมาขอพรแล้วก็สมหวัง
มีโชคปุ๊บปั๊บรับทรัพย์หลายแสนบาท
ก็เลยจ้างคณะลิเกมาแก้บนตามคำขอแบบนี้นี่แหละค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
อาจจะชอบลิเกที่ดูเพลินเกินห้ามใจแบบนี้อีกก็เป็นได้
สำหรับเคล็ดลับงวดอื่นชาวบ้านก็ไม่พลาด
จุดทูปเสียงทายรอส่องเลขเด็ดในกระถางทูบค่ะ
ไปต่อกันที่ไก่ชนเป็นๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัวแก้บนไอ้ไข่
เปิดความปังกันต่อกับการแก้บนไอ้ไข่ทั่วประเทศที่สุดปัง

ตัวเป็นมาแก้บนไอ้ไข่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัว
ไปกันที่วัดคลองสองตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ที่หนุ่มดวงดีคนนี้นำไก่ชนเป็นๆมาแก้บนกับรูปปั้นไอ้ไข่วัดคลองสองนี้
เพราะเคยมาขอพรเรื่องงานเรื่องปัญหาที่บ้านแล้วประสบความสำเร็จสมหวังไปด้วยดี
ได้รับพรตามที่ขอทุกประการแม่ต้องบอกเลยว่าสุดเฮง
เพราะเขาบนด้วยไก่ชนเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัวเอาไว้
เมื่อสมหวังก็ไม่รอช้าค่ะเจ้าหนุ่มดวงเฮงคนนี้ก็เลยรีบนำไก่ชนมาถวายแบบนี้นี่แหละค่ะ
และหลังจากถวายก็จะมอบให้วัดเป็นผู้ดูแลแต่ทางวัดก็ไม่สามารถที่จะปล่อยไก่ชนเลี้ยงไว้ในวัดได้
จึงต้องมอบให้กับชาวบ้านที่พร้อมจะสามารถเลี้ยงไก่ชนต่อไปได้ค่ะแหมอยากกดสาธุเก้าเก้ารัวๆซะจริงๆ
ต่อกันด้วยแตงโมแข่งใหญ่แก้บนไอ้ไข่ หน้าร้อนแบบนี้เจอแตงโมแข่งใหญ่มาแก้บนก็ดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
โดยสองสามีภรรยาชาวจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าของแตงโมแข่งนี้ มาบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธา
ซึ่งเป็นไอ้ไข่ที่อันเชิญมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็นำเลขไปเสี่ยงโชคจนสมใจปรารถนา
เขาก็เลยพาภรรยาพร้อมแตงโมเข่งใหญ่
มาทำการแก้บนไอ้ไข่แบบเต็มเข่งแบบนี้นี่แหละจ้า
ซึ่งสองสามีภรรยานี้ก็เชื่อว่า
ไอ้ไข่สามารถบันดาลโชคลาภแก่ผู้ศรัทธา
ขอได้ไหว้รับ
แม่โชคดีกันจริงนะคะ
เป็นเรื่องที่ให้มันเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจเรา
ถ้าใครโชคดีสัญญิงสัญญาอะไรเอาไว้ก็ไปแก้บนคืน